สุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้

ที่ประชุม